ถ้าอร่อยแล้วไปกินอาหารที่เป็นจานแบบเต็มกันต่อเลยนะคะ
เขาบอกว่าร้านนี้แม้ว่าจะเป็นร้านเล็กแต่ขายดีมาก
เป็นร้านอะไรและเขาขายเมนูอะไรเด็ดติดตามในช่วง ตลอด กินตลอดกิน
โอ้โห

บอกที่บอกพี่กัดกันก่อนนะคะ
อยู่ที่ตลาดเจ๊วันหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองขลุงค่ะ

ชื่อว่าร้านครัวอัชรา

แต่ขายดีมากและอร่อยมากค่ะ

ใช่นี่แหละตรงเข้าไปเลยนะคะ
สั่งได้หลายเมนูเพราะว่าเขามีตั้งสามสิบเมนู

ข้าวผัดปูกระทะร้อน
วัตถุดิบเนื้อปูสดเลย

ผัดกุ้งพริกไทยดำ โอ้โห

ข้าวทะเลรวม รวมไว้ในจานเดียวเลย

หมูหมึกกุ้ง หมู หมูหมึกกุ้ง เออหมูหมึกกุ้งหมึกคุณเอามาจากไหน
พูดไม่ได้พยายามอยู่นะ

นอกจากนี้นะคะเมนูขายดีตลอดกาล
บางคนมาถึงแล้วอุ้ยวันนี้ไม่อยากทานซีฟู้ดเลย